เรื่องการเสียชีวิตของน้องเมย์นะครับ
นักเรียนเตรียมทหารที่เสียชีวิตนั้น
ก็ส่งผลกระทบกับหลายฝ่าย

แล้วก็มีการล่ารายชื่อให้ท่าน
พลเอกประวิทย์นั้นออกด้วยจากการที่ให้
สัมภาษณ์ช่วงแรกเรื่องของการเสียชีวิต

มีการทำพิธีลอยอังคารแล้วนะครับ

กุศลผลบุญนั้นโดนบันดาลให้

นี่ฮะก็เป็นภาพของครอบครัวของน้องเมย์
ที่ไปลอยอังคารนะครับ

แม่ของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตันการ

การนำเท่ากระดูกของเมย์ไปทำ
พิธีลอยอังคารที่อ่าวดงตาน

จังหวัดชนบุรีครับ พร้อมข้อความ

เพื่อเดินหน้าทวงความยุติธรรม

และขอโหสิกรรมรวมทั้ง

เพื่อประโยชน์กับคนรุ่นหลังตลอดไป

มามรุ่งเรืองรองเสนาธิการทหารนะครับฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
การเสียชีวิตของน้องเมย์ก็บอกว่าจะเร่งรัดให้เกิดการสอบสวนให้เสร็จก่อน สิบห้า ธันวาคม
จากนั้นจะส่งผลการสอบสวนให้กับผู้บัญชาการทหารสูงสุดรับทราบต่อไป ขอให้ญาติของน้องเมย์สบายใจ
การตรวจสอบของคณะกรรมการทำตามข้อเท็จจริงไม่มีอคติเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าความจริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องเมย์ครับ
ส่วนที่ทำเสร็จแล้วเป็นข้อสรุปต้องมีการปรับปรุงระบบธำรงวินัยนะครับทั้งการรับนักเรียนการตรวจร่างกายการฝึก
ให้ประชาชนลงชื่อเรียกร้องให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นออกจากตำแหน่งโดยระบุว่าในฐานะผู้นำระดับสูงของกองทัพพลเอกประวิตรได้ให้สัมภาษณ์โดยไม่สนใจข้อเท็จจริงไม่สนใจความทุกข์โศกของครอบครัวของน้องเมย ที่สำคัญการชันสูตรศพได้พบข้อบ่งชี้ชัดเจนว่าน้องเมยเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายไม่ใช่ร่างกายอ่อนแอหรือเจ็บป่วยเพื่อให้ความ
เช่นผู้นำหลายประเทศในโลกก็ถือปฏิบัติกันพลเอกประวิตรต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งนะครับ